คลั่งคนนี้ค่ะถือปืนไปอลวาด
เจ้าหน้าที่ต้องปิดล้อมหลายชั่วโมงเลยนะกว่าจะควบคุมตัวเอาไว้ได้

เหมือนในมือเขาเหมือนถือปืนด้วยนะ เนี่ย ถือ ปืนอยู่

เจ้าหน้าที่เองก็ต้องระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ถือปืนอยู่ในมือแล้วคลั่งอยู่แบบนี้นะคะ

คลุ้มคลั่งเสพยาเสพติด
แล้วถือปืนอารวาสจะไปไล่ยิงชาวบ้าน
แต่ยังดีนะคะไม่มีใครบาดเจ็บเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ล้อมพื้นที่เอาไว้ให้แม่มาช่วยคุยเกลี้ยกล่อมนายทรงศักดิ์ไม่ยอม
แม่มาเกลี้ยกล่อมแต่นายทรงศักดิ์ด่าแม่
นึกว่าแม่มาเกลี้ยกล่อมแล้วจะดีขึ้น
ตะโกนด่าแม่ค่ะบอกชีวิตกูเป็นแบบนี้เพราะมึง
ด่าแม่แบบเนี้ย หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ปิดประตู
ขังตัวเองเอาไว้ในบ้านแต่ยังมีปืนอยู่นะคะ
ปิดล้อมอยู่ห้าชั่วโมงกว่าสุดท้ายเนี่ยค่ะ
ตำรวจหน่วยสวาสตราชเดชกระบี่พร้อมด้วยชุดสืบสวนของ
จังหวัดกระบี่นะคะใช้แก๊สน้ำตาโยนไปในบ้าน
เพื่อกดดันให้มอบตัว ยังไม่ยอม สู้แก๊สน้ำตาด้วยนะ
ไม่ยอมแบบทนอะทนสู้ไม่ยอมออกมาสุดท้ายต้องพังประตูเข้าไป
เจ้าตัวนั่งอยู่ในห้องนอน ในมือเนี่ยมีปืนเก้ามมขึ้นลำกล้อง
เหมือนพร้อมยิงเจ้าหน้าที่เข้าชาร์จตัวแบบเร็วเลยนะคะ
จนสามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้
โอ้โห กว่าจะควบคุมตัวได้อะค่ะ สุดท้ายก็นำตัวไปสอบปากคำ
ที่สพเหนือคลอง จากการสอบปากคำค่ะ
ก็เดาไม่ยากเนอะเมาอยู่อะ แปลกแบบนี้นะ
พูดจาไม่รู้เรื่องเนี่ย
ส่วนสาเหตุที่อลวาดเขาอ้างว่าไปขอข้าวกินที่บ้านแม่
ไม่ได้กินข้าวมาสามวันแล้ว
แล้วก็มีองค์ศักดิ์สิทธิ์มาคอยคุยด้วยตลอดเวลา

คำถามสุดท้ายคือช่วงหลังยังเสพยาอยู่ไหม
คำตอบคือเสพทุกวัน แหลงใต้แต่พี่มิ้วฟังออก
ส่วนคุณแม่ของผู้ก่อเหตุสงสารแม่เลยอะ
แม่บอกว่าลูกนะโอ้โหคลั่งมาหลายวันแล้ว

ไล่ยิงน้องสาวทุกคนกลัวหมดเลยนะคะ
แล้วจริงแล้วลูกชายคนนี้เคยเป็นอศของทางอำเภอเหนือคลองนะ
แต่ถูกสั่งพักงานไปห้าปีเพราะนี่แหละปัญหาคือเสพยาเสพติด

แจ้งข้อหาเรื่องของการเสพยาและพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

ปรากฏว่าปืนมีทะเบียน
มีทะเบียนเรื่องของการครอบครองอย่างถูกต้อง
ทีนี้ก็ต้องให้ทางฝ่ายปกครองเพิกถอนใบอนุญาตในการครอบครองปืนนะคะ
เพิ่งจะผ่านพ้นเหตุการณ์ความสูญเสียจากการใช้ปืน

แล้วพอมาเจอเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับปืนอีกเนี่ย

มีคำถามนะการเข้าถึงปืนการได้มาซึ่งปืนเนี่ย
บ้านเราจะต้องมีมาตรการยังไงให้รอติดตามด้วยประเด็น นี้นะครับ ค่ะ